คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนถนนที่จังหวัดระยองนะครับ
กลุ่มจักรยานยนต์ที่มากันสักยี่สิบคันได้
จะไปที่อ่างเก็บน้ำดอกรายมาจากชนบุรี
แล้วห้าคันแรกเนี่ยที่อยู่แถวหน้าเนี่ยเขาไปชนท้ายรถบรรทุก
ก็ทำให้คันที่ตามตามกันมาเนี่ยฉลับซ้ายฉลับขวา

เหตุการณ์เนี่ยเสียชีวิตสองเจ็บอีกสี่นะฮะ
ในสี่เนี่ยสาหัสอยู่สองนะครับ
วันนี้มีภาพจากกล้องที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นี่ฮะ

คลิปนี้ไม่มีเสียงแต่จะเห็นภาพชัด
จักรยานยนต์มากันราวยี่สิบคันได้เกาะกลุ่มกันมาแบบนี้
แล้วเดี๋ยวดูนะฮะข้างหน้าตรงนู้นอะ ห้าคันแรกเนี่ยไปชนท้ายรถบรรทุก ค่ะ
เดี๋ยวจะเห็นฝุ่นฟุ้งไปหมดเลยนะครับ
คันหลังก็ต้องเริ่มชะลอนี่คือชนไปแล้ว
แล้วมีอยู่คันหนึ่งฉลับไปชนรถเก๋งทางฝั่งขวามือด้วย
ส่วนคันแรกเนี่ยก็ล้มคว่ำแล้วมีคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ที่ถนน
อีกคนนึงไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับที่เหลือก็บาดเจ็บอีกสี่คนนะครับ
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
ถนนสายสามสองสี่ห้าปลวกแดงหนองใหญ่ ในพื้นที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะทำให้เห็นเหตุการณ์ชัดเลยนะครับว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น
รถบรรทุกคันนี้แหละฮะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องไปไล่ตรวจสอบต่อว่า
ตอนที่เกิดเหตุชนกันขึ้นมาเนี่ยมันเกิดจากอะไรยังไงกันแน่
เพราะเหตุการณ์นี้มีทั้งคนเจ็บแล้วก็คนเสียชีวิต ส่วนเช้าวันนี้ครอบครัวของผู้ตายนะครับ
สองศพก็คือนายยานพัฒน์ประสงค์เจริญอายุเพิ่งสิบหกปี
อีกคนนึงนายไมตรีแซ่ลีอายุยี่สิบเก้าเป็นชาวตะมนต์หนองข้างคอกจังหวัดชนบุรีนะครับ
วันนี้ญาติมาติดต่อขอรับศพจากโรงพยาบาลปลวกแดง
ขณะเดียวกันทางญาติเนี่ยบอกว่ากลุ่มจักรยานยนต์ที่เขามากันเนี่ยเขาไม่ใช่กลุ่มเด็กแว้นนะ
เขานัดจะไปทำบุญกันที่วัดแห่งหนึ่งแต่ญาติบอกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวัดอะไร
รู้แค่ว่าทำบุญเสร็จก็จะไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำดอกรายกันต่อ
เมื่อวานนี้แล้วก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นเป็นจักรยานยนต์กลุ่มจิตอาสาไม่ใช่กลุ่มแว้น
แล้วทีนี้ที่เห็นเขาใส่เสื้อกันแบบเป็นกลุ่มเสื้อเหมือนกันเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เสื้อแก๊ง

บอกขอชี้แจงหน่อยไม่ใช่เสื้อแก๊งแต่นี่คือเสื้อกลุ่มจิตอาสา

พวกนี้คือเขาคิดออกมาว่าคือขี่ไปไหนคือจะไปทำบุญด้วยกัน
เป็นเสื้อที่เอามาทำบุญนะครับไม่ได้เป็นเสื้อที่แบบเอาไปขี่รถอะไรอย่างเงี้
ไม่ได้เป็นแก๊งไม่ได้เป็นอะไรหรอกครับแต่เป็นเสื้อที่เอาไปทำไหน
ทำที่ไหนเขาจะได้รู้ว่าเสื้อตัวนี้ทำไปทำบุญมาอะไร

เป็นเสื้อที่ว่ามีไว้เพื่อออกไปทำ กิจกรรมจิตอาสา
ผมพูดแล้วไม่ออกครับจุก เสียน้องผมไปเสียพี่ผมไป

ไม่พี่ผมอยู่แต่บ้านน้องผมเล่นกีฬาไม่ค่อยได้ไปแว้นหรืออะไรอย่างนี้
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใครนะครับ
เดี๋ยวจะรอสอบสวนอย่างละเอียดทั้งสองฝ่ายนะฮะ
คือกล้องเนี่ยกล้องหน้ารถคันนี้ที่ตามมาก็เห็นด้านท้ายไง
ไม่เห็นตรงจุดเริ่มแรกเริ่มต้นตรงหัวขบวนว่าเกิดอะไรขึ้น
ส่วนรถบรรทุกบอกว่าเขาก็รู้แค่ว่ามีรถมาชนท้าย
เขาก็เลยจอดอยู่ตรงกลางถนนตรงนี้
ลงมานี่ก็โอ้โห นอกจากเศษชิ้นส่วนของรถจักรยานยนต์ที่ติดอยู่แล้วเนี่ย
ก็เห็นเสียชีวิตอยู่กลางถนนหนึ่งศพ
เดี๋ยวก็รอการสอบสวนตามขั้นตอนกันต่อไปนะครับ